จังหวัดชัยนาธนะคะมีผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปี
เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนหลังจากที่พาลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ปี
ไปรักษาที่โรงพยาบาลคือตอนแรกปวดท้องแล้วก็ไอ
หมอบอกว่าการปวดท้องอาจจะเกิดจากการไอมากก็ได้

ก็เลยให้กลับบ้านไปนะคะจากนั้นมาอีกครั้งในช่วงกลางคืน
ทีนี้ยังไม่ถึงเช้าดีเลยช่วงเช้ามืดน้องคนนี้เสียชีวิตนะคะ
แต่ทีนี้ญาติบอกว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากจะร้องเรียนหน่อย
เพราะในใบมรณบัตรไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิต
และไม่ระบุชื่อแพทย์ที่ทำการรักษาด้วย
เขาอยากรู้ว่าลูกเป็นอะไรเพราะเอาศพไปชนะสูตรอีกที่หนึ่ง
ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดนครสวรรค์ที่นั่นผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าการเสียชีวิตที่เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและหายใจล้มเหลว
แต่ทำไมในใบมรณบัตรไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรตายเนี่ยนะคะ
ครอบครัวได้นำศพของเด็กหญิงผู้เสียชีวิตก็คือเด็กหญิงพักขพรลือพัก
หรือว่าน้องวิวอายุ สิบเอ็ด ปี เป็นนักเรียนป ห้า ค่ะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านหนองตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
หลังจากที่รับการรักษาอาการปวดท้องรุนแรงนะคะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วมาเสียชีวิต
แต่ทางโรงพยาบาลกลับไม่ได้ชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตต่อครอบครัว
ยายของน้องวิวผู้เสียชีวิตก็คือนางดุษฎีนิ่มพวงเนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
วันนั้นพาหลานสาวซึ่งปวดท้องไอ
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดชัยนาธ
ซึ่งจากการตรวจเลือดก็ไม่พบว่ามีเชื้อไข้เลือดออก
เจ้าของไข้บอกว่าอาการปวดท้องน่าจะเกิดจากการที่น้องวิวไอติดต่อกันเป็นเวลานาน
ท้องเนี่ยอาจจะเกร็งมากนะคะจนถึงขั้นปวดท้อง
ก็เลยให้พ่นยาแล้วสั่งจ่ายยาจากนั้นให้กลับบ้านไป
แต่พอกลับมาถึงบ้านกินยาตามที่หมอสั่งทุกอย่างเลย
และมีอาการอาเจียนเพิ่มเติมทีนี้มันหนักขึ้นสิคะ
ถึงขั้นอาเจียนก็เลยรีบพาตัวกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ทีนี้หมอให้น้องวิวนอนพักที่โรงพยาบาลนะคะฉีดยาให้ให้น้ำเกลือ
จนถึงประมาณตีห้าของวันรุ่งขึ้น น้องวิวมีอาการหายใจติดขัด ค่ะ
คืออาการมันหนักขึ้นนะคะหายใจติดขัดและถูกนำตัวเข้าห้องเอ็กซาเรย์
แต่ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้แจ้งผลการตรวจให้กับผู้ปกครองและญาติได้ทราบนะคะ
จนกระทั่งน้องวิวมีอาการชักเกร็งและเสียชีวิตในเช้า
วันต่อมาค่ะ ฟังเสียงยายของน้องวิวเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นค่ะ ประมาณใกล้ๆหกโมงอะหมอเขาก็จะมาตรวจแล้วเขาบอกว่าจะพา
น้องไปเอ็กซเรย์ แต่ก็ยังไม่ได้ไปก็ประมาณแปดโมงก็ไปบอกกับหมอว่าน้องเหนื่อยมาก พยาบาลก็เอาน้องย้ายเตียงไปให้ออกซิเจน แล้วก็ บอกว่าจะพาไปเอ็กซเรย์ก็ยังไม่ได้ไป จนสิบเอ็ดโมงก็ไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์มาก็ผล มายังไงอะไรก็ไม่ได้มาบอกว่าน้อง เป็นอะไรเราก็ไม่รู้
คือเจาะเลือดไป เราก็ไม่รู้ผล เอ็กซเรย์เราก็ไม่รู้ผล
มาบอกจนน้องแบบเป็นแล้วอะ ชักแล้วน้องเสียแล้ว อืม
มันก็แปลกนะคะว่า เอ็กซเรย์แล้วแล้วทำไมผลเอ็กซเรย์ถึงไม่ได้บอก
ไม่ได้แจ้งให้ญาติทราบปกติแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจโรคหรือวินิจฉัยก่อนที่คุณจะทำอะไรในลำดับต่อไปเรื่องของการรักษาเนี่ย
คุณต้องแจ้งให้ญาติแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าต้องมีการผ่าตัดต้องมีการเซ็นยินยอมนะคะ
ก็ต้องบอกเหตุบอกผลกันว่าเอาเข้าไปตรวจมันเป็นอะไรและจะรักษายังไงต่อไป
แล้วก็ในใบมรณบัตรจริงต้องระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยนะ
ส่วนว่าจะมีระบุเรื่องของแพทย์คนที่รักษาหรือเปล่าอันนี้ไม่จำเป็น
แต่สาเหตุการเสียชีวิตคุณต้องระบุนะ

ทีนี้นะคะผ่านมาละห้าวันขณะที่ศพของน้องวิวก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดแล้วเนี่ยนะคะ
พ่อของน้องวิวค่ะ คุณนิมิตโชค ลือพักพักระบุว่าครอบครัวติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว
เนื่องจากในใบมรณบัตรคือไม่มีการระบุชื่อแพทย์ผู้ที่รักษา
แล้วก็ในใบมรณบัตรยังไม่รู้เลยว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ก่อนที่จะนำศพน้องวิวมาบำเพ็ญกุศลครอบครัวเพื่อความชัวร์นะคะ
ก็เลยนำศพของน้องวิวไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลจังหวัดใกล้เคียง
ก็คือที่นครสวรรค์ชนะสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
พบว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่นครสวรรค์เขาระบุมาให้เลยนะ
บอกว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและหายใจล้มเหลว
ทั้งนี้โรงพยาบาลดังกล่าวนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องรอผลพิสูจน์เนื้อเยื่อของน้องวิว
ที่ส่งไปหาสาเหตุการเสียชีวิต
และจะมีการชี้แจงต่อสื่อมวลชนอีกครั้ง
ส่วนพิธีชาปนกิจน้องวิวจัดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ